ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปไล่ดูพวกภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่มันก็ตั้งแต่มกราคมใช่ไหม
ว่าจะไล่เจอไหมจะพอมองเห็นบ้างไหมว่าใครพายายไปเบิกเงิน
ครับทีนี้ก็ก็ในส่วนนี้แล้วเดี๋ยวก็อาจจะให้
ประสานทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษช่วย
สนับสนุนเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการสืบสวนอีกทีหนึ่งว่าว่าว่าใครเนี่ยนะครับ
ก็จะจะช่วยประสานงานให้ครับ
ครับ แล้วทีนี้ยายถ้าเกิดว่าไม่นับเรื่องเงินที่ถูกหลอกไปตรงนี้
เดี๋ยวทางตำรวจหรือว่าทางหน่วยงานกระทรวงยุทธรรม
จะช่วยกันประสานงานช่วยเหลือตามหาตัวคนร้ายให้นะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวแล้วก็เป็นข่าวกันขึ้นมาเนี่ย

เป็นข่าวเนี่ยว่าเออบ้านช่องที่ไปดูกันลำบากลำบลแล้วมีเจ้าหน้าที่ไปดูเยอะแยะ
ตอนนี้บ้านที่ที่หลังคารั่วบ้าน ผูพังเนี่ยมีใครมาซ่อมให้หรือยัง
ไม่มีเลยค่ะ มี อ้าว

หลังคายังรั่วอยู่เลยกระป๋องวางไว้ให้น้ำตก ยังไม่มีใครเลยค่ะ

ที่ดินที่ว่าเคยมีคนมาหลอกให้ยายไปปั๊ม โอนกรรมสิทธิ์ไปเป็นของเขา
ตอนนี้ เป็นยังไงที่ว่าเคยเขียนจดหมายหาบิ๊กป้อมแล้วจดหมายไม่ถึงบิ๊กป้อม

งั้นต้องต้องฝากท่านธนกิจอาจจะช่วยประสานงานให้อีกสักเรื่องนะครับ
บ้านคุณยายก็ยังไม่มีใครมาซ่อมแซมให้เลยนะฮะตอนนี้
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่ ช่วยเหลือได้นะครับเข้าไปช่วยดูแลเรื่องน้ำรั่วให้คุณยายนะครับคาดว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวจะช่วยประสานให้ทั้งหมดนะครับ อ่า อ่าคนที่จะช่วยคุณยายน่ะเหรอที่คุยอยู่อดีต อดีตเลขานุ ไม่ใช่
การรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อ๋อที่ที่อยู่กับคุณยายในภาพ
ก็เป็นนักข่าวของไทยรัฐทีวี ที่ตอนนั้นไปหายายนะครับท่านธนกิจถ้ามีอะไรฝากเตือนหน่อยไหมครับเพราะว่ามิจฉาชีพที่เข้ามา
เนี่ยเนี่ยเข้ามาหาชาวบ้านแล้วก็บอกว่าอ๋อนี่เป็นตัวแทนจากกระทรวงยุติธรรมนะ
จะมาดูแลจะมาช่วยเหลือเดี๋ยวจะมีเช็คมาเข้าให้
แต่ว่าเบิกเงินมาก่อนเอาไปทำนู่นนี่นั่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเช็คเข้าให้
อย่างนี้มันมีไหมฮะลักษณะการทำงานของเจ้าหน้าที่แบบนี้
ท่านรองวัลลบท่านก็จะให้ไป ดำเนินคดีด้วยนะครับที่แอบอ้างใช้
กระทรวงยุติธรรมเป็นช่องทางในการหลอกลวงเนี่ย
ท่านก็ท่านก็จะไปแจ้งความด้วยนะครับว่าทำให้กระทรวงเสียหาย
นโยบายในการที่จะช่วยเหลือเนี่ยของกระทรวงยุติธรรมที่ผ่านมา
ที่เคยทำงานร่วมกันเนี่ยไม่เคยมีเรื่องของการเรียกรับเงิน
หรือไม่เคยมีเรื่องของการที่จะต้องให้ให้ให้ผู้เสียหายต้องจ่ายเงินหรืออะไรนี่
ไม่เคยมีครับมีแต่อย่างเดียวคือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องการเยียวยา
ครองสิทธิ์ในการคุ้มครองพยานทั้งหลาย ในเรื่องในดูดูเรื่องความปลอดภัยดูเรื่องข้อกฎหมายเนี่ย
เป็นหน้าที่หลักของกระทรวงยุติธรรมโดยตรงดังนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไปใช้เงินใช้ทองอะไรตรง นี้เนี่ยครับ
เป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อยากฝากนะครับว่าใครก็ตามที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุ
หรือผู้สูงอายุแล้วนะครับอยากให้ลูกหลานเนี่ยเข้ามาดูใกล้ชิดสักนิดนึงครับ
เพราะว่าวันนี้มิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงหลายช่องทางเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ call center ก็ตาม
หรือว่าว่าคุณยายได้รับเงินช่วยเหลือมาจากตรงส่วนไหนเนี่ยนะครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เพราะยิ่งเนี่ยธนาคารเองเนี่ยนะครับตั้งข้อสังเกตไว้สักนิดนึงครับว่าคุณยายเนี่ยมากับใครนะครับ
แล้วคนที่มาด้วยกับคุณยายเนี่ยควรจะต้องแสดงตัวตนให้ชัดเจนเรื่องนี้ด้วยนะครับ
จะเป็นการป้องปรามในส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพยายามที่จะประสานเพื่อให้ตำรวจขยายผล
เรื่องนี้เพื่อจะจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยมามาให้ให้ได้นะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นความเสียหายที่มาหลอกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยครับซึ่งเป็นเรื่องที่ สังคมรับไม่ได้ครับ
เอาละครับแล้วยังไงฝากความคืบหน้าทางนี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ

คือไทยรัฐทีวีของเราเปิดปากกับภาคภูมิผมก็จะไม่ทิ้งนะฮะจะช่วยตามเรื่องให้คุณยาย
ผมก็พยายามโทรหาให้มันโทรไม่ติดจริงไม่รู้จะตามตัวยังไงหลักฐานต่างรูปทางรูปถ่ายอะไรก็ไม่มี
คุณยายถ้าฝากบอกอยู่เนี่ยเผื่อฟังอยู่คุณยายบอกว่ายังไงบ้างฮะไอ้สองคนที่มาหลอกคุณยายเนี่ย
บอก พี่จะบอกว่าไง

เอาตังค์มาคืน เอาเงินมาคืน
ที่หลอกเอาไปให้เอาเงินมาคืนเพราะยายแกก็ไม่มีแล้วเงินอะ
มีแล้วสมบัติก้อนสุดท้ายชิ้นสุดท้ายต้องบอกอย่างนี้
เหลือเงินใช้บ้างไหมเนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่อะ
ก็ได้ผู้สูงอายุแค่นั้นเอง หมด ได้ พอใช้เดือน
เคยคิดว่าเงินเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เรายังพออยู่ได้ในบ้านปลายชีวิตใช่ไหม

ได้ผู้สูงอายุแล้วไม่ได้ผู้สูงอายุไม่พอใจ

แกก็เก็บหอมล้อมริบตั้งแต่แกยังสาวอยู่
แล้วต้องพายเรือเอากล้วยไปขายอยู่ไหมครับเนี่ย
ไปขายไม่มีใครไปขาย
หลานก็ไปใครไม่ถูกไปใกล้นี่

นี่เสื้อเห็นบอกใส่มาหนูก็กัดอีกใช่ไหมที่บ้าน

เรือมันต้องทุกข์กันเยอะแยะไปถึงจะใส่ส่งไป อ่า

ดำเนินสะดวกที่ราชบุรีด้วยกันแล้วกันนะครับ

แล้วยังไงก็ต่อไปมีอะไรบอกลูกบอกหลานนะคุณยายนะ

ขอบพระคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เรื่องของยายสมบูรณ
เปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐทีวี
เราจะตามเราจะเกาะติดต่อนะครับ

ก็จะหาทางช่วยเหลือเดี๋ยวจะตามคนร้าย

วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ